มาดูเรื่องของการตกทองกันหน่อยนะคะ

เพราะว่าล่าสุดที่ตลาดสดในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
แก๊งตกทองเขาออกไปปฏิบัติการอีกแล้ว

ผู้เสียหายนี่เป็นสาวโรงงานเขาบอกเก็บเงินมาเป็นปี
ซื้อทองใส่ที่คอซื้อทองเป็นแหวนใส่ที่นิ้วมือ
สรุปถูกตกทองหายไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรเมืองอ่างทองได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็รีบลงไปเลยค่ะไปตรวจสอบบริเวณตลาดสดเทศบาล๒

หลังจากที่ได้รับแจ้งบอกมีผู้เสียหายเป็นเหยื่อของแก๊งตกทอง
ผู้เสียหายรายนี้คือนางสาวสุมาลีเปี่ยมสิริอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียหายเดินซื้อของอยู่ในตลาดนี่แหละ
แล้วมีผู้หญิงสองคนเป็นวัยกลางคนเดินเข้ามาประกบ
ชักชวนชวนพูดคุย
จากนั้นหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วก็เปิดให้ดู
บอกว่าเจอกระเป๋าสตางค์ไม่รู้เป็นของใครเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
เปิดออกดูชวนดูนะชวนดูว่าข้างในตรวจสอบร่วมกัน

มีเงินกี่บาทอยู่ในนั้นก็ตรวจกันไปบัตรเป็นของใคร
มันไม่มีเอกสารว่าบอกว่าเป็นของใครสิคะ
แต่ในนั้นนอกจากเงินที่เจอแล้วเจอทองคำอยู่ในนั้น
ก็เลยชักชวนผู้เสียหายเดินตามหาเจ้าของกันดีกว่า
จากนั้นได้พาผู้เสียหายเดินไปบอกจะไปตามหาเจ้าของกระเป๋าสตางค์เนี่ยนะ
เดินไปจนถึงลานจอดรถและออกอุบายบอก
จะไปเดินตามหาเจ้าของกระเป๋า

เดี๋ยวเอาทองไว้เป็นประกันว่าไม่เอากระเป๋าสตางค์แล้วก็เงินเอาไปแน่นอน
โดยบอกว่าทองเนี่ยฉันจะเอาใส่ไว้ในถุงเท้านะ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นประกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ทองในคอของเธอและทองที่นิ้วของเธอเอามาใส่รวมกันได้ไหม
เขาก็ตัดสินใจถอดออกมาจากคอแล้วก็ใส่ไว้ด้วยกัน
จากนั้นนะคะแก๊งตกทองสองคนที่เข้ามาหลอกลวงเดินหายไป
ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกช่วงที่มีการพูดคุยรู้สึกมึน
แต่พอเขาเดินจากไปสักพักเริ่มมีสติ
เปิดดูในถุงเท้าที่เขาบอกให้ยืนถือไว้เนี่ย
ปรากฏว่าในนั้นมันไม่มีทองแล้วค่ะ
มันกลายเป็นหินทั้งนั้นเลยแล้วก็มีเหรียญบาทรวมอยู่ด้วย
รู้แล้วค่ะว่าตอนนั้นถูกโกงก็เลยรีบโทรไปแจ้งตำรวจ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งตั้งอยู่ที่ร้านค้าต่างๆ
แล้วก็ไปตรวจสอบพบว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงรูปร่างอ้วนแล้วก็ผอมอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
และจะเร่งแกะรอยติดตามตัวต่อไปนะคะ
กล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็เลยบอกด้วยว่าใครที่พบเห็นหรือว่าทราบเบาะแส
ติดต่อไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ครับ